ว่ากันด้วยเรื่องของกระท่อม หลายคนเข้าใจว่าตอนนี้กระท่อมเนี่ยสามารถซื้อขายได้ถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดแล้ว ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ถูก แต่มันซื้อขายได้แค่ในประเทศนะคะ ถ้าคุณจะส่งออกพืชกระท่อม คุณจะนำเข้าพืชกระท่อม คุณจะโดนจับแน่นอนค่ะ
นาวาตรีปรัชขำเจริญรองผู้บังคับหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลเกาะหลีเป๊ะนะคะ
มาพร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่ค้นหาเรือประมงอินโดนีเซีย เพราะได้รับแจ้งมาจากตำรวจน้ำสตูลแล้วก็สอนชนที่จังหวัดสตูลค่ะ
มีเรือประมงต้องสงสัยหนึ่งลำกับลูกเรือสามคนเดินเรือเข้ามาในเขตน่านน้ำไทย
มุ่งหน้าตรงมาที่บริเวณเกาะตารุเตาเป็นเรือประมงขนาดเล็กหนึ่งลำเป็นเรืออินโดนีเซียนะคะ
อยู่ที่อ่าวเมาะ ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะตะรุเตาอ่าวเมาะและ
ในเรือมีพืชกระท่อมสดมัดรวมกันอยู่เต็มลำเลยค่ะมีผ้ายางคลุมปิดเอาไว้
เบื้องต้นชั่งน้ำหนักคร่าวๆห้าร้อยกิโลกรัม ซึ่งพืชกระท่อมนี้เนี่ย
เข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรเอาง่ายลักลอบเข้ามาค่ะ
ก็เลยต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาที่เป็นชายชาวอินโดนีเซียสามคน
แล้วก็ของกลางส่งสพเมืองสตูน
ลำเลียงผ่านเรือเล็กเข้ามาในไทย
แล้วก็จะมีการส่งต่อให้ผู้ซื้อซึ่งเป็นคนไทยบริเวณ
กลางทะเลตามแนวชายแดนเนี่ยค่ะ ย้ำอีกครั้ง ตั้งแต่ประเทศไทยมีการปลดล็อกพืชกระท่อม
ปลดล็อกให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถปลูกซื้อขายแล้วก็บริโภคกันได้อย่างเสรี
เพื่อหวังให้เป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็ถอดออกจากบัญชียาเสพติด
แต่กลับกลายเป็นว่ามีการลักลอบลำเลียงขนจากประเทศเพื่อนบ้าน
เข้ามาเมืองไทยเป็นประจำเลยเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องจัดชุดลาดตระเวนค่ะ
ย้ำกฎหมายปลดล็อกเนี่ยให้ซื้อขายและปลูกบริโภคกันในประเทศนะคะ
แต่บริโภคเป็นแบบตัวใบกระท่อมอย่างเดียวเนาะ
เพราะถ้าคุณเอาไปผสมกับสารเสพติดจนมันออกมาเป็นยาเสพติด
นั่นก็ยังคงผิดกฎหมายอยู่นะคะ